ใครถ้าอยากได้แนวทางเรื่องความรัก

ไปขอพรกับพระแม่ลักษมีกันดีกว่า

ค่ะ

ดาราเซเลปไปเยอะแยะ
แต่ไม่ว่าใครก็ไปได้ถ้าต้องการความสุขสมหวังเรื่องเงินทองและความรักนะคะ
ไปตามติ๊กต๊อกของคุณเอสคาร่าออฟฟิเชียลนี้ไป
ไปพบกับพระแม่ลักษมีองค์ที่นี่สวยงามมากเลยนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าสายมูหลายคนโดยเฉพาะใครที่ไหว้เทพน่าจะรู้จักอยู่แล้ว
พระพิคเนธเทพแห่งความสำเร็จ
ส่วนใครที่อยากจะขอเรื่องของความร่ำรวยโชคลาภความรัก
ก็จะมาขอกับพระแม่ลักษมีนี่แหละนะคะ
ใครที่มาขอพรแล้วหลายคนก็บอกว่าสุขสมหวังกันไป
สถานที่แห่งนี้นะคะคือวัดไผ่เงินโชตนาราม
อยู่ที่เลขที่แปดแปดสองซอยวัดไผ่เงินถนนจันทร์แขวงบางโคล่
เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร
ถ้าคุณไปถึงที่นั่นแล้วคุณไม่ต้องสงสัยไม่ต้องกังวลเลยว่าฉันจะต้องไหว้อะไรอย่างไร
เพราะจะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยดูแลให้คำแนะนำทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ส่วนของไหว้นะจะมีน้ำอมริตเป็นน้ำสำหรับไหว้เทพโดยเฉพาะ

มีเตรียมไว้ให้ แล้วก็มีสร้อยมุกค่ะเอาไปถวายพระแม่
เทียนหอมเนี่ยพอไหว้เสร็จสามารถลากลับไปจุดที่บ้านต่อ
เพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะซึ่งถ้าไปแล้วนะหลายคนก็บอกว่ารู้สึกสบายอกสบายใจ
รู้สึกมีความหวังมีกำลังใจในการสร้างสิ่งดี
ใครอยากจะเสริมความปังทั้งความรักการงานการเงิน

ที่วัดไผ่เงินโชตนารามนะคะ

ถ้าไปแล้วก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจ
ไปด้วยใจอันบริสุทธิ์ไม่ใช่ไปแล้วจะต้องได้จะต้องได้

ก็คือไปด้วยความรู้สึกว่าอยากจะไปไหว้ท่านจริงนะ
ไปสักการะไปขอพรไปให้ท่านเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ

ไปแล้วมันไม่ได้เหรอถ้าแบบอยากได้อยากได้
มันก็จะเป็นการบังคับท่านเกินไป

เพราะว่าผมยาวพอจะมัดใจใครได้ยัง